นักท่องเที่ยวจากเกาหลีค่ะมาเที่ยวเมืองไทย

แสนหกทำยังไงคะหน้าซีดเลยจ่ายก็ต้องจ่ายแต่ทีนี้เขาก็รู้สึกว่ามันแพงเกินไปไหม

พอทีนี้พอไปแจ้งเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าร้านก็ไหวตัวทันปิดหนีไปแล้วจ้า
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์นะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนที่กำลังตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็โดนเก็บเงินค่าดริ้งแล้วก็ค่าบริการเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
เจ้าของร้านไหวตัวทันค่ะปิดร้านไปเลย
ซึ่งก่อนเข้าตรวจค้นเนี่ยพนักงานของร้านเห็นตำรวจปุ๊บ
รีบปิดไฟปิดประตูด้านหน้าร้านเลยค่ะ
ตำรวจก็เลยบุกไปทางด้านหลัง
พอเข้าไปได้เนี่ยก็เจอผู้หญิงที่ให้บริการก็คือผู้หญิงที่เขาไปนั่งเป็นเพื่อนดื่มนะคะ เป็นสาวนั่งดริ้งอะนะ
ก็แต่งตัวชิ้นเล็กชิ้นน้อยหน่อยแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่อะค่ะ
แล้วคนที่ไปใช้บริการจำนวนนึงก็ยังอยู่ทั้งที่มันเลยเวลาของการให้บริการสุราแล้ว
ตรวจค้นภายในร้านไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายแต่เจอว่าสถานบริการแห่งนี้เนี่ยไม่มีใบอนุญาตประกอบสถานบริการอย่างถูกต้อง
มีแค่ใบอนุญาตจำหน่ายสุราเท่านั้น ตำรวจก็เลยเชิญตัวผู้จัดการร้านไปสอบปากคำที่สภ.เมืองเชียงใหม่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์บอกนะคะว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเนี่ย
ก็เลยทำให้ตำรวจต้องกวดขันจับกลุ่มร้านคาราโอเกะลักษณะนี้
ซึ่งสอบถามเจ้าของร้านที่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีไปใช้บริการแล้ว
พบว่าราคาเนี่ยมันมีทั้งค่าอาหารค่าเครื่องดื่มแล้วก็ค่าเด็กดริ้ง

ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลทั้งหมดนะคะก็บอกว่า
ขณะเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีคนนี้เขาเมาไม่ได้สติ
แล้วเจ้าของร้านก็มีการเรียกเก็บเงินค่าใช้บริการแพงเกินจริงด้วย
ตำรวจก็เลยจะต้องดำเนินคดีกับเจ้าของร้านในข้อหาช่อโกง
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบร้านนี้เลยนะคะ
เพราะว่าร้านไม่ได้เปิดให้บริการคือปิดไปแล้ว
หลังจากนี้ก็เลยจะต้องตรวจสอบทั่วพื้นที่เชียงใหม่อย่างละเอียด
ถ้าร้านไหนมีการกระทำในลักษณะนี้ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ
ร้านแบบนี้จะมีเยอะในกรุงเทพก็มีต่างจังหวัดก็มี
คนเข้าไปใช้บริการก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าเขาคิดแบบแพงเหลือเกินนะ
คือคิดจะเที่ยวที่แบบนี้เนี่ยก็ต้องมีสติไง